เรามาถึงเรื่องของความรุนแรงในสังคมเกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง
ใช่คราวนี้เนี่ยเป็นเหตุที่คนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ประกบยิงมอเตอร์ไซค์นะคะ
ทำให้คนซ้อนมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมสี่เสียชีวิต
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วว่าคนยิงคือใคร
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นปมมาจากปัญหาเรื่องส่วนตัวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจก็ได้รับแจ้งช่วงประมาณสักตีหนึ่งโดยตำรวจภูทรหนองตรุษ
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
และได้รับบาดเจ็บที่บริเวณถนนภายในหมู่บ้าน
ที่บ้านสะพานเคียนที่ตำบลโต๊ะหมิงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบเดินทางไปตรวจสอบค่ะ
เมื่อไปถึงก็พบศพนายธีรวัตรบูลชนะอายุ สิบหก ปี
เป็นนักเรียนชั้นมสี่โรงเรียนเอกชนชื่อดังของจังหวัดตรังนะคะ
สภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยก็คือนอนหงายสวมหมวกกันน็อก
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ไทยทอย
ใกล้กันเนี่ยเจอเป็นรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินคาดดำ
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสองสีขาว

ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บถูกกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก็คือนายรัชพลกลับจิตอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกยิงที่แขนซ้ายเป็นแผลชะกันเลยสองแผลนะคะ
ใช่ครับจากการสืบสวนสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายรัชพลผู้บาดเจ็บได้ขี่รถจักรยานยนต์
โดยที่มีผู้ตายเด็กมสี่นั่งซ้อนท้ายออกมาจากบ้านของแม่
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ
จากนั้นก็มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบยิง

เพราะกลัวคนร้ายจะตามมายิงซ้ำ
รอดชีวิตมาได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
ขณะนี้ตำรวจรู้ตัวมือปืนแล้วก็คือนายธีรยุทธ์สมสู่อายุ ห้าสิบ ปี

อาศัยอยู่ที่ขนำใกล้กับบ้านของแม่

เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าปิดล้อมขนำ
แต่ไม่พบตัวมือปืนรายนี้โอ้โหใช้เวลาเมื่อช่วงค่ำคืนนะฮะ

คือมือปืนเขามีปืนมีอาวุธอยู่ด้วยนะครับแล้วก็
มีความมืดด้วยดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้อง
ปฏิบัติการด้วยความระมัดระวังแต่สุดท้าย
ไม่เจอตัวมือปืนอะเรื่องนี้มันมี
ที่มาที่ไปของสาเหตุการโกรธแค้นและการแก้แค้นกันนะครับ
คือเขาก็ไปสอบสวนนะคะเพราะว่ามือยิงเนี่ย
นายธีรยุทธ์เนี่ยเขาเป็นลูกจ้างกรีดยางใช่ไหม

ทีนี้ก็เลยไปขอต่อพ่วงกระแสไฟฟ้า
จากบ้านแม่ของนายรัชพลที่เป็นผู้บาดเจ็บ
ทีนี้ตอนกลางวันผู้ก่อเหตุก็คือมือยิง
ขับรถไปปาดหน้านายรัชพลผู้บาดเจ็บ

แล้วพอตอนค่ำเนี่ยทางด้านนายรัชพลก็เลยไปดึงสายไฟออก
คือนายรัชพลก็ไม่พอใจแหละบอกว่าอ้าว
มาขอใช้ไฟและยังมาขับรถปาดหน้า
มีการเขม่นกันอีกไม่ให้ใช้แล้วกัน
ทีนี้พอดึงไฟออกเท่านั้นเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยเกิดเหตุกันเป็นการโกรธแค้นไม่พอใจ
แล้วก็อาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้มือยิงตามมายิงแบบนี้
ซึ่งล่าสุดตอนนี้ตำรวจก็มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ไปขอสารเพื่ออนุมัติหมายจับต่อไปแล้วนะคะ ครับ